คุณผู้ชมคะมาดูคลิปของตำรวจมีคนถ่ายแล้วก็แชร์ลงในโลกโซเชียลมีเดียอีกแล้ว

นี่ไงจะบอกอยู่ว่าพูดแบบนี้หลายคนคิดว่าเอ๊ะไม่ดีหรือเปล่า
แต่ว่าคราวนี้ค่ะเป็นคลิปตำรวจน้ำดีที่โอ้โหเห็นถึงการปฏิบัติหน้าที่คือช่วยเหลือหญิงสูงวัยข้ามถนนนะคะ
แล้วก็ทำแบบนี้ชาวบ้านบอกว่าทำมาเป็นประจำนานนับสิบปีแล้วล่ะค่ะ
นี่แหละคือคลิปเหตุการณ์ขณะที่ร้อยตำรวจโทสมชายเทศเอม รองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
ปฏิบัติหน้าที่ตำรวจจราจรนะคะที่สถานีตำรวจภูทรนาเฉลียง
กำลังช่วยหญิงสูงวัยข้ามถนนแบบที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
จุดนี้เป็นบริเวณสี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหนองไผ่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ซึ่งเฟซบุ๊กของผู้ที่ใช้ชื่อว่าส้มโอเพชรบูรณ์แชร์ลงในโลกออนไลน์ค่ะ
แหมแชร์แบบนี้ คนเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมกันเพียบ เลยครับ ชื่นชมสิฮะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ค่ะไปพูดคุยกับหมวดชาย
เหมือนกับที่ชาวบ้านเขาเรียกกันเนี่ยนะคะก็พบว่าผู้หมวดเนี่ย
ต้องออกปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เช้าเลยเจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้าช่วงหนึ่ง
ส่วนช่วงบ่ายนะคะบ่ายสามโมงจนถึงห้าโมงเย็น
โดยเฉพาะเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่เด็กนักเรียน
บริเวณสี่แยกไฟแดงค่ะซึ่งก็จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นมิตร
มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเอง
ประชาชนแถวนั้นนะคุณโอ้ยรักใคร่หมวดชายกันใหญ่เลยค่ะครับ
ส่วนหญิงสูงวัยในคลิปนะคะ ก็ทราบชื่อว่าชื่อนางสมใจแซ่แต้
อายุ เจ็ดสิบแปด ปี เปิดเผยนะคะ บอกว่าได้นำรถเข็น
เตรียมที่จะเดินข้ามถนนบริเวณสี่แยกไฟแดงนาเฉลียง
เพื่อที่จะข้ามไปซื้ออาหารค่ะจังหวะนั้นเองเนี่ย
วดชายกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่เห็นเข้าโอ้โหรีบวิ่งมาช่วยเหลือเลยค่ะ
จูงมือพร้อมกับรถเข็นเดินข้ามถนนไปซื้ออาหาร
ไม่ใช่แค่เดินส่งอย่างเดียวนะคุณคือรอข้ามไปส่งอีกรอบหนึ่งด้วย
รอกลับด้วยประชาชน ใช่ ค่ะประชาชนที่จอดรถติดไฟแดงเห็นแบบนี้นี่โอ้โหชื่นชมกันใหญ่เลย รับไปรับกลับนะ ฮะ
ฟังเสียงหมวดชายกันหน่อยนะคะ ก็เวลาแกเห็นแกก็รีบ มา จูงข้ามถนน อ๋อ ย้ายไป
ทำธุระอะไร ซื้อกับข้าว ไปทุกวันหรือเปล่า ทุกเย็น แล้วก็หมวดสมชายก็จะมา ทุกเย็นเลย ไปตลาดซื้อกับข้าว ซื้อของมาขาย เย็น ทุกเย็นเลย ถ้าแกมาถ้าหน้าที่ของแกเวรของแกแกก็มาทุกเย็น ก็เจอ รู้สึกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ยายที่เห็นตำรวจมาช่วยเหลือ
นี่คุณป้าได้รับการช่วยเหลือจากหมวดชาย
ส่วนทางด้านหมวดชายเองเนี่ยคือเขาบอกทำแบบนี้มานานแล้วแหละ
เหมือนกับทางด้านนายพาสกรโหสุวรรณค่ะชาวบ้านในพื้นที่
บอกว่าหมวดชายเป็นตำรวจที่ไม่ได้ถือตัวเลย
มีมนุษยสัมพันธ์ดีมีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด
แล้วก็ทำแบบนี้นะคะนานนับสิบปีแล้ว
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวของตำรวจน้ำดี
ตำรวจดีเราก็นำมาเสนอกันนะคะ
แล้วก็มีคนแชร์กันในโลกโซเชียลด้วย